ที่สุพรรณบุรีนะครับรถกระบะคันหนึ่งขับไปแล้วก็ไปเจอถนนลื่นเสียหลัก
ตกลงไปในบ่อน้ำข้างทางนะฮะซึ่งมันลึกมากคือรถเนี่ยจมมิดเลยนะครับ
คนขับว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะฮะโชคดีที่คนแถวนั้นช่วยกันทันครับ
นี่ฮะคือรถนี่จมไปแล้ว
คือกำลังจะจมน้ำอยู่แล้วให้เกาะเชือกแล้วก็ดึงเข้ามา
ช่วยได้สำเร็จนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะคือแถวแถวนี้มีปั๊มน้ำมันอยู่นะครับ
เด็กปั๊มด้วยนะชาวบ้านแถวนั้นด้วยก็มาช่วยกันนะครับ
ดึงตัวคนขับรถขึ้นฝั่งได้สำเร็จนะฮะ
ก่อนที่กู้ภัยจะมาช่วยดึงรถขึ้นมา

นี่นี่คือคนขับรถนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางประม้านะครับ
ถนนเส้นมะขามล้มบางลี่
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยขับมาด้วยความเร็ว
พยายามจะแซงรถอีกคันนึงแล้วถนนมันลื่น
ก็เลยเสียหลักพุ่งลงบ่อน้ำข้างทาง
นี่นะฮะคันที่ลากขึ้นมานี่สี
สีเทาบรอนนี่คันนี้นะครับ
คือพอรถเนี่ยตกลงไปในบ่อน้ำข้างทาง
คนขับเนี่ยกระเสือกกระสนออกมาจากรถ
แล้วรถก็จมลงไปมิดคันแล้วน้ำมันลึกมาก
เห็นไหมเห็นดวงไฟสีแดงเนี่ย

คือน้ำเนี่ยมันลึกแบบที่ว่ายืนแล้วเท้าแตะไม่ถึงพื้นนะฮะ
คนขับก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาคือ
ตีน้ำพยุงตัวเพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ชาวบ้านแถวนั้นกับเด็กปั๊มเห็นเนี่ยก็เลยเอาเชือกเนี่ยโยนลงไป
ให้เขาจับเชือกแล้วก็ดึงตัวขึ้นมาแบบทันเวลาพอดี
คือถ้าช้ากว่านี้อีกนิดนึงไม่รู้ว่าโอ้โหจะจมน้ำแล้วจะเสียชีวิตหรือเปล่า
คือก็อย่างที่เห็นแล้วที่คนบอกเขาตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยก็เลย
ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ไหว้เข้าไปช่วยแล้วพยุงขึ้นมา
เพราะว่าการไปช่วยคนจมน้ำก็ต้องช่วยอย่างถูกวิธีด้วย
ใช่แล้วบางทีถ้าเกิดโอ้โหเขาตัวใหญ่แล้วเขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเราอยู่ที่น้ำ
จมลงไปทั้งคู่นี่ยุ่งอีกค่ะอันนี้ก็ถือว่าถูกต้อง
แล้วก็โยนเชือกไปให้เขาเกาะแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ
เบื้องต้นคนเจ็บก็มีอาการจุกหน้าอกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว